หลังจากนี้การให้บริการของรถไฟฟ้า แอร์พอร์ต เรลลิงก์ นะครับ
นำขบวนมาปรับชมใหม่เพื่อให้สามารถรองรับผู้โดยสารได้เพิ่มขึ้น
เฉลี่ย หนึ่งหมื่นห้าร้อย คนต่อวัน
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณลินดาอุตมะครับ
เนื่องจากมีผู้ใช้บริการมากกว่า
และเมื่อปรับเปลี่ยนภายในขบวนรถแล้ว
จะสามารถรองรับผู้โดยสารได้ เจ็ดร้อยสี่สิบ คนต่อขบวน
เพิ่มขึ้นเฉลี่ย สามร้อยสี่สิบ คนต่อขบวน
ซึ่งการปรับเปลี่ยนครั้งนี้จะทยอยดำเนินการทีละขบวน
จนครบสี่ขบวนเพื่อไม่ให้ส่งผลกระทบต่อการใช้บริการของผู้โดยสาร
ซึ่งนอกจากเก้าอี้นั่งและราวจับแล้ว

และการเพิ่มยึดพื้นที่สำหรับรถวีลแชร์
รวมถึงอุปกรณ์อื่นที่เกี่ยวข้อง
นอกจากภายในขบวนรถที่มีการปรับเปลี่ยนรูปโฉมใหม่แล้วนะคะ
จาก สิบสอง นาทีเป็น สิบ นาทีค่ะ
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมคาดว่า
จะสามารถปรับเปลี่ยนแล้วเสร็จครบ สี่ ขบวน

เพื่อรองรับผู้ใช้บริการที่เพิ่มขึ้น
ส่วนการซ่อมบำรุงใหญ่ทั้งหมด เก้า ขบวน

และคาดว่าจะแล้วเสร็จครบ เก้า ขบวน

ซึ่งเป็นไปตามแผนที่วางไว้

ขบวนรถไฟฟ้าใหม่อีก เจ็ด ขบวน

การรถไฟแห่งประเทศไทยพิจารณา

ผมได้รับ คำชี้แจงจากท่านประธานบอร์ด

แล้วก็มีผู้คนมาให้ความเห็นแล้วก็สังเกต

เราก็จะไปดูจุดต่างเหล่านั้น
เพื่อที่จะได้ตอบคำถาม
ทุกๆคำถามที่เคยมีมาให้หมดนะครับ

จะครบทั้ง เก้า ขบวนในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้า

เพิ่มขึ้นเป็น เจ็ดหมื่นสองพัน เที่ยวต่อวัน
จากปัจจุบันรองรับได้ หกหมื่นสองพัน เที่ยวต่อวัน
หรือเพิ่มขึ้นเฉลี่ย หนึ่งหมื่นห้าร้อย คนต่อวัน
ลินดาอุตมะ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน